ดูเรื่องดังในโลกโซเชียลกันนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาโพสต์เรื่องนี้ไว้

กราบสวัสดีท่านผู้บริหารของบริษัทตื๊ดทัวร์

ขออนุญาตในการที่จะพูดแรงหน่อย

เจอประสบการณ์ย่ำแย่มากในการโดยสารรถทัวร์สายหนึ่ง

เธอจะไปเที่ยวที่เกาะล้านที่พัทยา
ปรากฏว่าขึ้นรถทัวร์สายหนึ่ง
และเจอประสบการณ์ที่แย่อย่างไร
ดูโพสต์ของเธอที่เธอโพสต์ไว้ก่อน

ท่านผู้บริหารตื๊ดทัวร์
เกินไปสำหรับบริษัทของท่าน
นั่งรถจากสกลนครซื้อตัวในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
นั่งมารถก็ไม่มีข้าวแจก

นี่รถไม่มีมาบริการบอกลูกค้าเลย
ถึงไหนแล้ว มีคนสูบบุหรี่ในรถ
ก็ไม่เห็นสนใจจะมาตักเตือน
พอมาถึงที่เราลงจอดรถเอาของเราลงได้

น้องเราเพิ่งจะเอากระเป๋าลงได้สองใบเอง
มันเปิดประตูขับออกไปเฉยเลย
ไม่ใช่มันเปิดมันปิดประตูแล้วก็ขับออกไปเฉยเลย
ฉันต้องวิ่งตามไปเคาะรถให้มันจอด
แทนที่มันจะมาบอกเราดีนี่อะไร
มันดันจับกระเป๋าทิ้งลงข้างทาง
คือเหลืออีกสองใบบนรถมันโยนลงมาเลย
บอกว่าพนักงานโยนลงมาเลย

ปรากฏว่าพอฉันด่าไปแล้ว

ยกนิ้วให้ไม่ใช่นิ้วโป้งเยี่ยม
ไม่ใช่นิ้วชี้ชี้หน้านิ้วก้อยดีกัน ไม่ใช่นิ้วก้อย คืนดี กัน
ยกนิ้วกลางให้แล้วก็ด่าฉันเฉยเลย
นี่ไม่มีจิตสำนึกคำว่าบริการเลย
ไล่ออกเถอะคนประเภทนี้
ฝากอบรมหน่อยนะคะสำหรับผู้บริหารรถทัวร์ค่ะ
และก็ฝากไปถึงหน่วยงานต่างให้เข้าแก้ไข
ทีมข่าวของเราก็ตามหาผู้โพสต์เลย
ผู้โพสต์ก็คือคุณพรพิมลตะสายวาเจ้าของโพสต์
แล้วก็นางสาวกริตนาไกรสอนวง
สองสาวช่างเสริมสวยชาวสกลนครที่เดินทางมาด้วยกัน
เล่าให้ฟังอย่างที่ผมเล่าไปอย่างที่เธอโพสต์นั่นแหละฮะ
บอกว่าเดินทางตั้งใจจะไปเที่ยวที่เกาะล้านที่ชนบุรีที่พัทยานะ
โอ้โหแต่ประสบการณ์บนรถทำให้เธอเสียความรู้สึกไปซะหมดเลย

แย่ตั้งแต่ตอนนั่งจนถึงตอนจากกันเลย
มาพบเจอกันก็ไม่ดีจากลากันก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาเพื่อดำเนินการใด
มีเพียงผู้ชายที่อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดระยอง
โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพื่อนำเรียนหัวหน้า

วอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาจัดการในเรื่องนี้นะครับ
เพราะว่าเธอโพสต์ไว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแล้วนะฮะ
ได้รับการแชร์ไปแล้วกว่า เจ็ดพันสี่ร้อย ครั้ง
แล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของบริษัทรถทัวร์นี้

แหมเราไม่อ่านชื่อแต่ว่าตัวมีชื่อชัดเจนเลยนะ

เออนะฮะก็ต้องไปตรวจสอบกันหน่อยนะครับเรื่องของการให้บริการนะครับ